เอามาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นกลางดึกยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ก็คือกลางดึกคืนก่อนน่ะนะคะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะคะเขาบอกแค่ว่าอยู่แถวแถวรามอินทรากรุงเทพ
แต่ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะบอกแค่นี้มีผู้หญิงนอนอยู่ค่ะ
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะแล้วดูในวงกลมสีแดงนะคะ
แล้วคนที่นอนเขาไม่รู้เลยเขาหลับ

มันเลื้อยมาเดี๋ยวดูไปเรื่อยนะ
แล้วเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้เขา
แบบกระดิกเท้าอะ เออแล้วมันทำท่านี่นี่นี่ ขยับตัวพอดี
แล้วมันจะโฉกเห็นป่ะ

ไม่ถึงไม่โดน แล้วผู้หญิงเขาก็ไม่รู้ตัวเขาก็นอนไปเรื่อยอะค่ะ
นี่มีจังหวะยกขานี่ นี่ คือมันมันมืดแล้วคืองูอะเนอะสัญชาตญาณ
มันจับความเคลื่อนไหว ใช่พอมีอะไรเคลื่อนไหวปุ๊บมันกระโดดมันฉกเลยอะ
จังหวะคนที่นอนอยู่เขาก็เคลื่อนไหวเท้าพอดี
มันไม่โดนโชคดีมากนะแล้วเขาก็ตื่นค่ะ เขายังไม่รู้นะคะตอนตื่นอะ อ่า
เขาก็ไม่รู้ไงก็เอ๊ะตื่นอ่ะเคลื่องหม่อนข้างไปเออ
อาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรกุ๊กแก๊กก็หาไฟฉายค่ะอืมเอามือไปคว้าอัน
ไฟฉายลองเปิดไฟฉายส่องดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรอืม
งูอะ ดูสิ แต่แต่แต่คุณคุณแม่ก็มีสตินะคะ
ดูใจเย็นไม่ ก็เดินเดินออกไปแบบไม่ได้วิ่งนะ
ไม่วิ่งนะเดินไปแบบนิ่งอะ
นี่อยู่ในห้องนอนแต่สุดท้ายมันมันน่าจะหนีไปในห้องน้ำนะ
คุณแม่น่าจะให้เกียรติงูนิดนึงนะฮะ
คือเดินหนีไม่กลัวมันฉก
รอปภของหมู่บ้านให้มาช่วยจับตอนนี้ไปอยู่ในห้องน้ำแล้ว
คงเลื้อยหนีไปอยู่บนชักโครก ใช่ใช่ เนี่ยค่ะ อืม
อันนี้เฟซบุ๊คชื่อว่าในช่างอ้วนดำเขาโพสต์เอาไว้นะ
เขาก็เลยบอกว่างูมันน่าจะมาจากท่อระบายน้ำครับ
เลื้อยย้อนเข้ามาในถังบำบัด อืม
เลื้อยออกมาจากชะโครกครับเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยแนะนำว่าเออมีวิธีป้องกันนะ สุดท้ายรอปภก็จับงูไป
รอปภหมู่บ้านใช่ไหมของหมู่บ้านแล้วเขาก็เอางูไปทิ้ง
ไปปล่อยปลาแน่นอน ท่อระบายน้ำที่เดิม เดี๋ยว
สันนิษฐานว่างูมาจากท่อระบายน้ำของหมู่บ้าน เอาก็มันมาจากนั้นไง
ก็ถูกแล้วก็เอาไปปล่อยที่เดิมของมันไงบ้านมันอยู่ตรงนั้น อ่า
แล้วเดี๋ยวมันก็คงไปโผล่บ้านหลังไหนอีกสักหลังนึงอะ
ในหมู่บ้านอะ เขาก็เลยไม่บอกไงว่าหมู่บ้านอะไร ตัวใครตัวมันแล้วทีเนี้ย
บอกแค่ว่าอยู่รามอินทาแถวในกรุงเทพ
บ้านเลขที่ก็ไม่บอกเลยเหรอ นี่ ไม่บอก เผื่อจะ ซื้อหวยพรุ่งนี้หรือเปล่า
นี่เขาเป็นลูกชายเจ้าของบ้านนะ แม่อายุเจ็ดสิบห้าเจ็ดห้า